เพิ่งผ่านวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลไป
เราก็มีตัวเลขดีมาให้อีกแล้ว

ริงค่ะเพราะมันมีหลากหลายตัวเลขกันเหลือเกินนะคะ

บ่าวเสียงสุดสแนนมนแคนแก่นคู
เหล่าแฟนคลับค่ะอุตส่าห์โพสต์ว่านักร้องลูกทุ่งในดวงใจ
ตั้งใจเดินทางไปดูเครื่องปั่นไฟตัวใหม่
อุ้ยไปดูเครื่องปั่นไฟก็ได้เลขด้วย

พระทำของจริง เออนะคะ

มีพระสงฆ์มาด้วยแล้วอุ่นใจเนาะเออนะคะ
คือพี่มนต์แคนเนี่ยเขาตั้งใจซื้อเครื่องปั่นไฟนะ
ซื้อมาถวายวัดป่าวังน้ำทิพย์

ซึ่งเป็นวัดที่เจ้าตัวให้ความเคารพนับถืออย่างมากเลยค่ะ
เรียกว่าเป็นลูกศิษย์วัดแห่งนี้เลยก็ว่าได้

พี่มนต์สิทธิ์ตั้งใจถวายวัดนะ
เพื่อให้เอาไว้คอยช่วยเหลือชาวบ้านในช่วงประสบภัยน้ำ

ซึ่งเหล่าชาวเน็ตค่ะออกมาจากชาว
ก็ขอเข้ามาอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ
ยังต่างพากันจดเลขป้ายทะเบียนด้วยค่ะ

เด็กหกสี่หนึ่งสาม รถแกเงาเงานะขนาดช่วงนี้ฝนตกนะ รถเพิ่งล้างแน่เลย แหม นี่แหละ
สี่ขอไข่ดอเด็กหกสี่หนึ่งสามสาธุด้วยนะคะพี่มนต์แคนนะจ๊ะ
คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันดีกว่าฝ่ายชายผ่านไปแล้ว
มากันที่ฝ่ายหญิงกันบ้างดีกว่านะคะส่วนคนนี้ต้องบอกว่า
ล่าสุดค่ะไปร่วมงานพิธีไหว้ครูที่จังหวัดสาแก้วมาด้วยนะ
ไปร่วมงานก็คือวัดแม่ย่าซอมนั่นเองค่ะ
คือที่นี่เมื่อวานนี้เขามีพิธีไหว้ครู
แล้วก็มีพิธีพุทธาพิเศษวัตถุมงคลด้วย
ประจำปีสองห้าหกหกนะคะ
บรรยากาศก็ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ
มีสายบุญสายมูมาร่วมกันเป็นจำนวนมาก
อันนี้คนให้ความสนใจกันเยอะเหมือนกันเนาะ
ซึ่งงานนี้ค่ะยังมีศิลปินหนุ่มสายบุญ
อย่างพี่ไผ่พงศธรน้องฟิลกิติกรมาร่วมงานด้วยนะ
พี่นางเนี่ยเขาเล่าให้เราฟังว่าแบบนี้
วัดแม่ย่าซอมเนี่ยแห่งนี้นะต้องมาทุกๆปีเลย
เพราะทางวัดเนี่ยจะมีพิธีไหว้ครูสุดยิ่งใหญ่
อย่างที่บอกไปค่ะจริงพี่ยิ่งยงนะ

ซึ่งหลังจากที่ทำพิธีเสร็จค่ะพี่นางก็ได้ลงนะหน้าทอง
แล้วก็ลงสาลิกาลิ้นทองเออนะคะ
อันนี้นิดนึงนะเขาไม่ได้ลงเป็นครั้งแรกนะคะ
พี่นางเนี่ยเขาเคยลงมาแล้วแต่ว่าอันนี้ไปลงซ้ำ
ภาษาชาวบ้านไปเพิ่มของไปเติมนิดนึง

ก็เพื่อเสริมความปังแล้วก็เสริมบารมีให้กับตัวเองนั่นแหละค่ะ
คุณผู้ชมนะบอกเลยว่าปีนี้พี่นางเขาก็ไม่เงียบ
ไม่หายไม่แผ่วนะยังมีให้ข่าวให้เราได้อ่านอยู่ตลอดเลย

เอ้าไปต่อค่ะบอกเลยเรื่องตัวเลขเรื่องงานบุญอย่างนี้

จ้ะมากันที่ข้าวสารแลนด์
นักร้องหนุ่มจากค่ายข้าวสารแลนด์
แล้วก็นักร้องจากค่ายหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
จะบอกว่ามีแฟนน้องนัทนะเป็นอีกหนึ่งคนที่มีแฟนคลับติดตามนะคะ
ผลงานน้องเยอะขึ้นเรื่อยเลยค่ะ
ยามดีถอยรถป้ายแดงคันใหญ่ น้ำแรงของตัวเองด้วยนะคะ สุรศักดิ์
ซึ่งนี่ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ในชีวิตของน้องนัทเลยก็ว่าได้นะ
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ก่อนอื่นเลยค่ะต้องกราบขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ
ผู้บริหารด้วยผู้บริหารค่ายเพลงข้าวสารแลนด์สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ที่มอบโอกาสดีๆให้กับผมนะคะแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดเลย ค่ะ
ที่คอย support นัทมาตลอดนะครับถ้าไม่มีแม่ๆพี่ๆน้องๆ
ทุกท่านเนี่ยนัทคงไม่มีวันนี้ขอบคุณจริงๆครับโห อันนี้คือความน่ารักนะคะ ค่ะ
เลขเนี่ยเราขอเก็บไว้สุดท้ายไฮไลท์คุณผู้ชมมาดูเลขเด็ดเลขทะเบียนของหนุ่มนัทกันละ
ก็คือกไก่สามสองหนึ่งศูนย์ขอนแก่นเออนะคะกไก่สามสองหนึ่งศูนย์ขอนแก่นงานนี้ค่ะ
มีเพื่อนพี่น้องศิลปินในแวดวงหมอลำนะมาแสดงความยินดีกันเยอะเลยนะคะ
จดและจำและนำไปใช้ย้ำนะคุณผู้ชมลอตเตอรี่งวดนี้
ของเดือนกรกฎาคมมีสามงวดก็คือวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ย
เราจะมีการออกลอตเตอรี่อีกครั้งหนึ่งออกสลากกันอีกครั้งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นก็จดไว้ก่อนไม่เสียหายนะ